วันไหนลืมกระเป๋าสตางค์ลืมกดเงินสดออกจากบ้าน
มีบัตรใบนี้ใบเดียวก็สามารถใช้ชีวิตอยู่รอดได้แล้วนะคะ
เป็นอย่างไรไปติดตามกันกับคุณกมลวรรณการีพัฒน์เลยค่ะ สุกี้ชุดไหหลำโบราณมาพร้อมชุดผักสุขภาพ จัดเต็มด้วยเนื้อหมูหมัก กุ้งหมึกกรอบและตับ
ราดด้วยซอสหมักไหหลำสูตรพิเศษ หนึ่งในสูตรสุกี้นานาชาติของร้านนีโอสุกี้ เอาใจคนที่รักสุขภาพ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ สดสะอาด อืมนอกจากอาหารจะอร่อยแล้วนะคะ แถมราคาก็สบายกระเป๋าค่ะ
มื้อนี้ราคาเบาๆสมกับคุณภาพของอาหาร

ก็สามารถใช้แทนเงินสดได้ค่ะ
จากนั้นกดรหัสพินหกหลักเพื่อยืนยันการจ่ายเงิน
โดยที่รายการค่าใช้จ่ายจะถูกหักออกจากบัญชี
แม่สะดวกสบายเหมาะกับไลฟ์สไตล์สาวยุคดิจิทัลสุดๆค่ะ
สามารถเปิดวงเงินได้ด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ กรรมการผ
ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพมีวิธีการสมัครง่ายๆมาแนะนำ เวลาเรา ได้รับบัตรมาครั้งแรกนะครับ เราจะตั้งวงเงินไว้ประมาณสัก ห้าพัน บาท
เป็นวงเงินในเบื้องต้นในการซื้อสินค้าและบริการ
วงเงินนี้สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราต้องการได้วงเงินสูงขึ้นนะครับ
ติดต่อที่สาขาหรือเข้าไปที่ หนึ่งสามสามสาม ก็จะปรับเปลี่ยนวงเงินนี้ได้ได้ด้วยตัวเองนะครับ
หลังจากนั้นแล้วเรื่องของการซื้อสินค้าและบริการต่างๆที่จะเกิดขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเห็นว่าเรื่องความสะดวกเรื่องการเตือนต่างๆเนี่ย
แล้วก็สามารถจะตรวจสอบธุรกรรมหรือรายการจับจ่ายใช้สอยของเราได้ตลอดเวลานะครับ
หลังจากตรวจสอบยอดเงินที่แคชเชียร์แล้ว
ก็จะหลดปากกาเซ็นลงบนใบบันทึกรายการรับบัตรคืน
เพียงเท่านี้ก็ทำให้การใช้จ่ายเงินเป็นเรื่องง่าย
ช่วยให้ไลฟ์สไตล์การใช้เงินเป็นเรื่องง่าย สะดวกสบาย
ทำให้มื้อเที่ยงนี้อิ่มอร่อยมากขึ้น
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน